ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภเมืองชัยนาธได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนนะคะ ทางหลวงเส้นชัยนาฏสุพรรณบุรีอะค่ะ ครับ
แล้วก็มีบาดแผลเต็มตัวเลยมีรถเวสป้าของผู้ตาย
อยู่ข้างเป็นลักษณะรถล้มแล้วมีร่องรอยเฉียวชนด้วย
เบื้องต้นคาดว่าถูกรถบรรทุกชนแล้วหนีแล้วทิ้งศพของผู้เสียชีวิตคนนี้
เอาไว้กลางถนนเลยนะคะทีนี้พอรู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
ก็แจ้งคนในครอบครัวให้มาคนในครอบครัวมาถึงโอ้โหร้องไห้แทบขาดใจ
แล้วคุณพ่อบอกว่าเนี่ยอีกนิดเดียวอีกไม่ไกลจะถึงบ้านอยู่แล้ว
ลูกชายไปหาเพื่อนกำลังจะขี่รถเวสป้ากลับบ้านแล้วก็มาถูกชน
แล้วคนที่ชนก็หนีไปไหนก็ไม่รู้ทิ้งศพลูกเอาไว้แบบนี้ค่ะ

กุธเร่ง

พ่อแม่ญาติพี่น้องร้องไห้กันแทบขาดใจ
ผู้เสียชีวิตคือนายปียชาติประเสริฐปั้นหรือตั้มนะคะ
นักศึกษาปีสองวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี

ญาติญาติก็ร้องไห้แม่ก็ร้องไห้
ดูสิคะแม่เป็นลมไปเลย
คือแม่บอกว่าลูกอะกำลังจะบวชปีหน้า

ช่วงค่ำเมื่อวานนะคะตำรวจสพเมืองชัยนาธได้รับแจ้ง
บาดแผลตามตัวของตั้มเนี่ยนะคะ
หลายจุดเลยค่ะทั้งแขนทั้งขาทั้งคาง

เวสป้าของตั้มเนี่ยเป็นเวสป้าสีเทา

เนี่ยยังติดเครื่องอยู่เลย คันนี้นะฮะ
ด้านข้างมีร่องรอยถูกชนจริง
พ่อบอกว่าลูกกำลังจะกลับบ้านลูกไปหาเพื่อน
แล้วอีกไม่กี่ร้อยเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้ว
แล้วรถที่มาชนอาจจะเป็นรถบรรทุกนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันมีเศษแบบเศษไม้เศษข้าวเปลือก

เช้าวันนี้คุณแม่ของตั้มผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็นำข้าวนำไข่พะโล้แกงจืด
ดอกไม้ทูบเทียนมาเส้นไหว้ดวงวิญญาณ

ก็มาเรียกดวงวิญญาณลูกชายให้กลับบ้าน
แล้วก็ต้องหาหลักฐานกันเพิ่มเติมด้วย
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของตั้มผู้เสียชีวิตนะคะ
บรรยากาศเศร้ามากเพราะว่านี่คือลูกชายคนเดียวของบ้าน
แม่บอกว่ามันทำใจยากจริงกับการสูญเสียลูกชายเพียงคนเดียวไป
เป็นคนที่น่ารักนะตั้งใจเรียนปีหน้าจะจบอยู่แล้วจะจบปวสอ
แล้วก็บอกพ่อกับแม่ว่าเดี๋ยวจะทำงานหาเลี้ยงพ่อแม่เองนะ
เห็นพ่อแม่เหนื่อยเห็นพ่อแม่ตื่นตีสามไปขายของที่ตลาดทุกวัน
แต่กลายเป็นว่าความหวังมันพังทลายไปหมดค่ะ
อยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดนจิตดนใจ
ให้คนที่ชนแล้วหนีรับผิดชอบ
อยากให้ตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะคะ

ชนเขาตายแล้วคุณหนีไปเลยมันใจดำมาก
เขาบอกว่าแม่ถ้าหนูทำงานแล้วแม่ไม่ต้องไปขายของ
เขาจะดูแม่เองเขาจะเลี้ยงแม่เอง
ละลายตั้งแต่คนใจเฮี่ยมชน

ชนเสร็จแล้วหนีไม่มีจิตสำนึกจะมาดู ว่าเป็นยังไงมั่ง
หรือเขายังมีลมหายใจอยู่ไหมเราจะส่งโรงพยาบาลไหม
ไม่งั้นโทรแจ้งรถโรงพยาบาลก็ได้

คนไม่ใช่หมาหมาชนแล้วหนียังได้เลย
อันนี้คนชนแล้วหนี

ก็อย่างที่คุณแม่พูดล่ะค่ะชีวิตคนทั้งคนนะคะ
ชนแล้วหนีไปเนี่ยใจดำเกินไปหรือเปล่า
ส่วนแฟนและเพื่อนของผู้เสียชีวิตก็มาให้กำลังใจ
แล้วก็โพสต์แสดงความอาลัย
และทุกคนพูดเหมือนกันเลยคุณผู้ชมว่าตั้มเนี่ย
ผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นคนดีมากนะคะ
น้องแก้วค่ะแฟนสาวของผู้เสียชีวิต
คุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตา
บอกว่าไม่กี่นาทีก่อนเกิดเหตุเพิ่งไลน์คุยกับตั้ม
ก็คือตอนประมาณหกโมงห้าสิบห้านาที
บอกว่ากินข้าวไหม หุงเผื่อไป
ตั้มก็ตอบว่าไม่น่าจะครับ
ขอโทษนะอ้วนที่ไม่ได้บอกไม่รู้ว่าจะกลับมืดอืม

แฟนสาวก็ถามเหมือนกับว่าจะกินข้าวไหมหุงเผื่ออะไรอย่างนี้
ตั้มก็บอกไม่นะขอโทษที่กลับดึก
ตั้มก็ถามเลยนะว่าโกรธไหม

เนี่ยค่ะเธอบอกว่าเธอตอบไปว่าโอเคเนี่ย

นี่นะคะนี่คือหน้าตาของตั้มผู้เสียชีวิตนะคะ

ที่เธอตอบไปว่าโอเคเนี่ยตั้มไม่ทันได้อ่านด้วย
ไม่คิดว่าแฟนนุ่มจะมาเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้ค่ะ
วางแผนกันเอาไว้ว่าจะบวชปีหน้าตั้มจะบวชให้ย่า
แล้วก็ยังคุยหยอกกันเลยว่าเดี๋ยวบวชเสร็จเก็บเงินสักพัก
แต่งงานกันนะหลังเรียนจบ
ส่วนน้องสันเพื่อนที่อยู่ด้วยกันก่อนเกิดเหตุ
บอกว่าตอนกลางวันเพิ่งไปร่วมงานทำบุญร้อยวัน
พี่ที่ลบบุรีขากลับตั้มแวะมาเอารถจักรยานยนต์
ส่วนเขาก็ขับรถยนต์กลับแยกกันก่อนถึงสี่แยกไฟแดง

ยังโทรคุยกันเลยว่าแยกกันกลับบ้านเลยนะ
ไม่ถึงสองนาทีก็เกิดเรื่องร้ายขึ้นเลยอะค่ะ
ข้อความสุดท้ายที่เขาส่งหาหนูตอนหกโมงห้าสิบเก้าเลยค่ะ แล้วผ่านไปชั่ว
โมงหนึ่งน้องสาวเขาก็โทรมาบอกว่าเขาโดนรถชน อยากให้เขาออกมา

ถ้าสมมุติว่าเกิดแบบนี้กับคนที่เขารักเขาจะรู้สึกค่ะ
มีค่ะ วางแผนกันไว้ยังไงบ้าง ก็คุยแบบ

เขาว่า เขาอยากแต่งงาน
ผมยังนอนตักมันอยู่เลยค่ะกลับบนรถ

รีบทิ้งกันไปไหน เรียนกันไม่จบเลย
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุค่ะไปคุยกับคนที่อยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้น
เขาบอกว่าตำรวจมาขอดูกล้องวงจรปิดหน้าบ้านแต่ปัญหาคือกล้องเสียมาเป็นเดือนแล้ว
มีคนเสียชีวิตรวมก็สามรายได้แล้วนะคะช่วงนี้

แต่เขาบอกว่าปกติไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไร
เพราะมันเสียงดังเป็นปกติอยู่แล้วเสียงรถวิ่งผ่านอะไรแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบรรทุกจริงที่วิ่งผ่านแถวนี้ ครับ
ทางผู้กำกับสพเมืองชัยนาฏบอกว่ากำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดค่ะ
ก็ต้องไล่ไปตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ
ว่ามีรถคันไหนเป็นรถต้องสงสัยว่าชนแล้วหนีนะคะ
มันมีรอยแดงตรงท่อไอเสียของรถตั้มผู้เสียชีวิต

ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นรถคู่กรณีที่มาเฉียวชนหรือเปล่า
นี่นะคะเป็นรอยแดงตรง นี้นะฮะ
ทีนี้ค่ะศพของผู้เสียชีวิตก็อยู่ระหว่างชนะสูตรนะคะ
ครอบครัวจะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาในวันพรุ่งนี้
คือถ้าชนจริงนะแล้วเป็นชนลักษณะแบบนี้แรงขนาดนี้เนี่ย

ใช่ค่ะจะบอกว่าไม่รู้สึกไม่รู้ว่าชนอะไรต้องรู้ค่ะนี่คนทั้งคนนะคะ
คือถ้าหยุดแล้วช่วยแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเนี่ยเขาอาจจะไม่ตายก็ได้